คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่องนะคะ
เราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยที่ประตูห้าวัดพระธรรมกายคือทหารก็ตรึงกำลังอยู่รอบนอกอยู่แล้วนะคะ
ตอนนี้ตรึงกำลังอยู่ที่ริมถนนคลองหลวงกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบสอง
กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ติดตามจากคุณอารยาโพจาค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากประตูห้านะคะ

ค่ะคืนนี้นะคะที่ประตูห้าวัดพระธรรมกายถือได้ว่าเป็นคืนที่มีความเข้มข้นในเรื่องของการจัดวางกำลังของเจ้าหน้าที่นะคะ
โดยในช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีการนำกำลังทหารนั้นมาเสริมทัพค่ะขณะที่ตำรวจก็เพิ่งจะจัดกำลังลงมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตำรวจนำแผงเหล็กจำนวนมากนั้นมายังบริเวณประตูห้านะคะ
บริเวณริมถนนคลองหลวงเพื่อกระจายแผงเหล็กทำเป็นแนววางกั้นริมถนนคลองหลวงค่ะก่อนที่จะถึงประตูห้านะคะ
และบริเวณเกาะกลางถนนเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดเดินข้ามฝั่งมากดดันเจ้าหน้าที่และสร้างความวุ่นวายเหมือนเมื่อคืนวานที่ผ่านมา
ขณะที่บริเวณตลาดสดฝั่งตรงกันข้ามกับประตูห้าซึ่งมีพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดจำนวนหนึ่งนั้นนั่งปักหลักสวดมนต์อยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
และทันทีที่ใกล้พระอาทิตย์ตกดินนะคะทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบสอง
จังหวัดปราจีนบุรีได้นำกำลังวางแถวเรียงหน้ากระดานเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่ม
ดังกล่าวนั้นเดินข้ามฝั่งมาสร้างความวุ่นวายที่บริเวณประตูห้าเหมือนคืนวานที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ
ขณะที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายยืนยันนะคะว่า
เสบียงอาหารในวัดเริ่มขาดแคลนแล้วเนื่องจากรถส่งอาหารไม่สามารถผ่านเข้าออกได้
เจ้าหน้าที่ที่ส่งมาที่มาส่งอาหารส่งเสบียงภายในวัดนั้นก็ไม่สามารถทำได้
โดยตลอดสามวันที่ผ่านมาค่ะทางวัดได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะ
ในการให้เข้าตรวจค้นภายในวัดพร้อมทั้งกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือค่ะว่า
มีความกดดันที่ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อแสดงตนทุกครั้งในการเดินทางเข้าออกวัดค่ะ
พร้อมทั้งเรียกร้องให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นยกเลิกการบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่ กับวัดพระธรรมกายค่ะ
ประตูห้าประตูหกที่หลวงพี่เคยเดินเข้าออกวัดได้เนี่ยสี่สิบกว่าปี
มาถึงจุดเนี้ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลวงพี่เดินไม่ได้ ไปไหนเนี่ย
เนี่ยอยากจะบอกว่า ไปไหนอะเดี๋ยวนี้หลวงพี่ต้องพกเนี่ย
เราเป็นคนไทยด้วยกันนะฮะ หลวงพ่อธรรมชโยไม่ใช่อาชญากรแผ่นดินฮะ
คือถ้าตรงนี้ลูกศิษย์ เดือดร้อนมาก ทำไมเราไม่ กล่อมให้ ลูกศิษย์กลับหลวง พี่ครับผ บตรขอให้ท
ธรรมชโยเสียสละในการมอบตัวเพื่อให้ทุกอย่างจบหลวงพี่จะว่ายังไงฮะ
คือท่านมาค้นสามวันแล้วอะ ท่านมาค้นสามวันแล้วนะ
แล้วท่านก็ไม่พบ เป็นความผิดของหลวงพี่เหรอ?
เป็นความผิดของหลวงพี่เหรอฮะที่ค้นสามวันแล้วก็ไม่พบ
แล้วที่สำคัญ ท่านใช้อำนาจเต็ม
ถึงขนาดว่าหมายจับสามหมายจับ
คดีสามร้อยแปดตอนนี้จะเป็นสามร้อยสิบสามแล้ว
ขณะที่พันธุ์ตำรวจตรีวรนันศรีล้ำรองโฆษก

เดินทางมาตรวจพื้นที่บริเวณประตูห้าเรียบคลองแอนนะคะ
พร้อมทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติการด้วยความละมุนละม่อมค่ะ
และหากพบว่ามีลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ประสงค์จะเดินทางออกจากพื้นที่นั้นสามารถเดินทางออกมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมทั้งปฏิเสธกระแสข่าวการยึดทรัพย์หรือยึดสิ่งของภายในวัดพระธรรมกายค่ะ
และในขณะที่กำลังตรวจพื้นที่อยู่นั้นนะคะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษก็พบเหตุการณ์ความวุ่นวายเพียงเล็กน้อยค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างนั้นก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นั้นประเด็นที่มีการยกระดับขึ้นมาว่าเราไม่ให้คนออกจากวัดเราจะดำเนินคดีกับคนอยู่ในวัดเราจะยึดวัดเราจะยึดทรัพย์สินไม่มีทั้งสิ้นนะครับยืนยันอีกครั้งไม่มีทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่วันนี้เนี่ยมาเพื่อจะบอกว่าขอให้เวลาเจ้าที่ได้ทำงานเถอะนะครับแล้วก็ส่วนคนที่
วันนี้ท่านเดินแสดงตัวมาเมื่อไหร่ก็ได้ท่านออกมาได้ตลอดเวลา ขณะที่บริเวณประตูห้าเช่นเดียวกันนะคะช่วงบ่าย

ที่อ้างว่าได้รับผลกระทบจากการปิดเส้นทางเข้าออกที่ประตูห้า
ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าออกไปค้าขายได้นะคะ
จึงนำผลไม้และอาหารที่เน่าเสียนั้นมาวางใกล้กับแผงเหล็ก
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยืนประจำการอยู่ค่ะ
จากพื้นที่ได้นะคะ ค่ะ
เหลือเวลาอีก ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะก็จะครบ เจ็ด วันค่ะของการประกาศใช้มาตรา สี่สิบ
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าจะปฏิบัติการให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศความเคลื่อนไหวที่ประตูห้าวัดพระธรรมกาย
อรยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ